กรณีที่ผู้อำนวยการของโรงเรียนแห่งหนึ่ง
มีพฤติกรรมคือเป็นชู้กับนักเรียน
ชั้นมสองอายุประมาณสิบสี่ปีนะคะ
วันนี้มีความคืบหน้าหลังจากที่เมื่อวานนี้
ผู้อำนวยการคนดังกล่าวเดินทางไปรับทราบข้อกล่าวหา
ข้อกล่าวหาคือ หนึ่ง พรากผู้เยาว์ สอง หมิ่นประมาท

หลังจากนี้สัปดาห์หน้านะคะตำรวจบอกว่าก็จะต้องมีการเรียกน้องมสองอายุสิบสี่ปี
เข้ามาสอบปากคำเพิ่มเติมต่อหน้าสหวิชาชีพ
เนื่องจากว่าน้องเนี่ยยังเป็นเยาวชนอยู่แล้วก็อายุไม่เกินสิบห้าด้วยเนี่ยนะคะ
ความคืบหน้ากรณีที่นายณฐาพบบุญทองโทอายุ ห้าสิบเอ็ด ปี
เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชศรีมา
มีพฤติกรรมเป็นชู้กับเด็กนักเรียนชั้นมสองอายุ สิบสี่ ปี
แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังถูกดำเนินการเอาผิด
ในด้านของวินัยร้ายแรงแล้วก็คดีอาญาไปพร้อมกันเนี่ยนะคะ
เมื่อวานนี้ผู้อำนวยการคนดังกล่าวคุณทัศนัยคุณผู้ชม ผู้อำนวยการเดินทางไป
รับทราบข้อกล่าวหาคือพรากผู้เยาว์เด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
เสียจากบิดามานดาเพื่อการอนาจารย์
หลังจากที่มีผู้ปกครองเด็กนักเรียนหญิงสองคนในโรงเรียนแห่งเดียวกันนี่แหละ

อีกหนึ่งข้อกล่าวหาเมื่อวานนี้ที่ผู้อำนวยการโดนแจ้งก็คือ
ข้อกล่าวหามินประมาทนักเรียนชายชั้นม๓
เป็นอดีตเพื่อนชายคนสนิทของน้องนักเรียนฉิงหญิงชั้นม๒
ที่ไปกล่าวหาว่าเขาค้ายาบ้าเนี่ยนะคะ

ล่าสุดพันธุ์ตำรวจเอกคามรมบุญสดผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรบัวใหญ่
เปิดเผยว่าหลังสอบปากคำเบื้องต้นเนี่ย
เจ้าหน้าที่ก็ได้พิมพ์ลายนิ้วมือแล้วก็ทำประวัติ
อนุญาตปล่อยตัวเพราะว่าเป็นข้าราชการระดับสูง
มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งไม่ได้มีพฤติกรรมหลบหนีอะไร
แล้วก็นัดมาให้ปากคำอีกครั้งเดือนมีนาคม
ซึ่งหลังจากนี้พนักงานสอบสวนจะเริ่มสอบประคำเด็กนักเรียนชั้นม

พร้อมเจ้าหน้าที่สหวิชาชีพในวันจันทร์ที่ ห้า กุมภาพันธ์นี้
ส่วนสถานที่ก็อยู่ระหว่างการนัดหมายกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ซึ่งถ้าเกิดว่าสอบปากคำเสร็จเรียบร้อยแล้ว
มีมูลมีหลักฐานที่มีน้ำหนักเพียงพอ
ก็จะมีการพิจารณาแจ้งข้อกล่าวหากับผู้อำนวยการ

คือข้อหากระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
ส่วนเรื่องของการสอบวินัยร้ายแรงเนี่ยนะคะ
เรื่องนี้นายสนองสุดสะอาดผู้อำนวยการสำนักงาน
พื้นที่การประถมศึกษานครราชศรีมาเขตหก
ก็บอกว่าการดำเนินการสอบวินัยร้ายแรงขณะนี้
นายนัทธานพผู้อำนวยการคนที่ไปก่อเหตุ
เดินทางไปรายงานตัวที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาแล้ว
ตามคำสั่งที่ให้ไปช่วยราชการเป็นการชั่วคราว

ศึกษาธิการจังหวัดนครราชศรีมา
ก็จะมีคำสั่งพักราชการ
และสั่งสอบสวนวินัยร้ายแรงมาทันที
หากคำสั่งมาถึงก็จะแจ้งให้นายณฐานพ

โดยจะมีคำสั่งพักราชการ
ไปจนกว่าผลการสอบวินัยร้ายแรงจะออกมา
เพราะว่าคุณครูที่เขาทำดีประพฤติดีประพฤติชอบ

มันทำให้ภาพพจน์นั้นจะเสียไปด้วยนะครับ